ที่หลายคนชอบไปคือโคราชบ้านเรา

คุณชนะคุณกลับมา ชอบมีความสุข
จังหวัดใหญ่จังหวัดใหญ่ประตูสู่ภาคอีสาน
แต่คุณเชื่อไหมว่ามีบางพื้นที่บางอำเภอ
ชาวบ้านไม่มีไฟฟ้าใช้ น่าเห็นใจ

งานนี้ชาวบ้านเดือดร้อนวิงวอนเจ้าหน้าที่มาช่วยหน่อยค่ะ
มาค่ะคุณผู้ชมมาหาผู้ที่เขาเดือดร้อนกัน
อยู่ที่บ้านโนนติ้วตำบลเสมาใหญ่
คือเสาไฟเนี่ยตั้งโดเดอยู่ตรงนี้
แต่ชาวบ้านบางหลังเนี่ยเขาไม่มีไฟฟ้าใช้
ขอไฟมานานหลายปีแล้วตั้งแต่พื้นที่ตรงนี้ยังเป็นพื้นที่การเกษตร
มีกระท่อมอยู่ไม่กี่หลังจนปัจจุบันพื้นที่ตรงนี้ขยับขยายเป็นชุมชน
มีการปลูกสร้างบ้านเรือนเพิ่มขึ้นเป็นสิบหลังคาเรือน

ใช่แล้วก็มีการขอเลขที่บ้านปักเสาไฟเดินสายไฟไว้เรียบร้อย
โดยที่ผ่านมายื่นเอกสารไปแล้วแต่ก็ยังเงียบอะค่ะ
ชาวบ้านเขาเดือดร้อนยังไงเอาไปฟังเสียงกันเลยดีกว่า
ขอมานานหรือยังครับ เอามันเริ่มขอมัน ขอโดนแล้วมาทีนี้มาขอทั้งอบตอบต ไปให้ไปไฟฟ้าไฟฟ้าก็ยื่นอันนั้นก้อนอันนี้ก้อนนี้เนี่ย เกษียณตั้งแต่โดนแล้วเป็นสิบปีแล้ว
คือถ้าจะนานมากจริงผู้สื่อข่าวถามว่าขอมากี่ปีแล้ว
คุณยายยังนึกไม่ออกเลยกี่ปีแล้วเพราะมันคงจะนานแล้วนะ
ยายบอกเป็นสิบปีเหมือนกันก็คือนึกอยู่เอ๊ะมันนานขนาดไหนถ้านับตัวเลขแล้ว
คือนานจริงยายเลยบอกว่ามันเจ็บใจนะ
ตรงที่ว่าบ้านเนี่ยอยู่ติดกับถนนลาดยาง
เสาไฟก็เห็นอยู่ว่ามันผ่านหน้าบ้าน
แต่ไม่มีไฟโยงเข้ามาในบ้านไง
นี่คือเตรียมเต้าไฟปลั๊กไฟเอาไว้พร้อมแล้วอะค่ะ

ค่ะคุณยายก็เลยต้องลงทุนซื้อเครื่องปั่นไฟมาใช้
บางวันก็จุดเทียนไปประทังชีวิตกันไป
คือเรื่องน้ำเรื่องไฟเนี่ยมันเป็นสาธารณูปโภคพื้นฐานที่เราขาดไม่ได้อะนะคะ
ก็เลยอยากจะฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องขอความอนุเคราะห์
ช่วยให้ชาวบ้านในพื้นที่อำเภอบัวใหญ่เนี่ยได้ใช้ไฟกันเหมือนกับหมู่บ้านอื่นกันหน่อยนะคะ
ถ้าหากว่าติดปัญหาอะไรก็แจ้งให้ชาวบ้านได้ทราบกันเพื่อการเข้าใจกันที่ตรงกัน
แล้วก็หวังว่าชาวบ้านจะได้รับการช่วยเหลือโดยเร็ววันนะคะ
เป็นกำลังใจให้นะถ้าเกิดมีการได้รับความช่วยเหลืออะไรเดี๋ยวตลอดข่าวของเรานำเสนอกันไปอีกทีหนึ่งนะคะ